คุณผู้ชมยังคงจำเหตุการณ์กรณีที่สี่พี่น้อง
ซึ่งเป็นลูกครึ่งพลัดตกมาจากอาคารที่พักอาศัย

ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาได้นะคะ
เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้น้องคนสุดท้องเสียชีวิต
ล่าสุดเมื่อวานนี้น้องอีกคนหนึ่งก็เสียชีวิตนะคะ

วันนี้ค่ะทั้งพ่อและแม่ของน้องก็เดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลตำรวจ
คงไม่ต้องเดานะคะว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ทันทีที่คุณพ่อของน้องเห็นเนี่ยก็น้ำตาไหลพรากเลยค่ะ
คุณแม่น้องก็เตรียมทั้งหมอนแล้วก็ตุ๊กตาสีชมพู
เพื่อที่จะมาใส่ในโรงศพให้น้องด้วยนะ
เพราะว่าสองสิ่งเป็นของที่น้องรักแล้วก็ของที่น้องห่วงเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพวินาทีที่เจ้าหน้าที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
นำร่างของเด็กหญิงชะนิดาโบเรลหรือว่าน้องดานี่
น้องอายุเจ็ดขวบเป็นหนึ่งในสี่ของเด็กลูกครึ่ง
พลัดตกจากอาคารย่านรำคำแหงเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ซึ่งน้องเสียชีวิตเพิ่มเป็นรายที่สองเมื่อวานนี้
หลังน้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนาน สี่สิบเอ็ด วัน

เนื่องจากว่าน้องมีอาการสมองบวมค่ะ
ทันทีที่เจ้าหน้าที่เปิดผ้าคลุมร่างของน้องดานี่ออกเท่านั้นแหละค่ะนี่นะคะ
ลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่นะคุณผู้ชม
ร้องไห้ออกมาแล้วก็เหมือนกับว่า
คือจะซุดเพื่อนผู้หญิงที่ใส่แว่นตาก็ต้องช่วยประคอง
เพราะว่าคุณพ่อตอนนี้สภาพจิตใจคือแย่มาก
ส่วนฝากฝั่งคุณแม่ก็แน่นอนนะคะว่า

คุณแม่ก็คือนางสาวรัติการประกายแก้ว
ก็เดินทางมารับศพเช่นเดียวกันค่ะ
โดยได้เตรียมหมอนแล้วก็ตุ๊กตาสีชมพู
ซึ่งเป็นสิ่งที่น้องหวงแหนแล้วก็โปรดปราน

ด้วยบรรยากาศก็คือน้ำตาน้องแก้มเนี่ยนะคะ
คุณแม่บอกว่าเธอยังเสียใจ
แล้วก็ทำใจไม่ได้กับการจากไปของลูก

ก็พยายามที่จะติดต่อคุณพ่อของน้อง
ก็คือนายมาเชลมาตลอด

ที่จะให้คุณพ่อดูแลลูกได้ค่ะ

คุณพ่ออยากดูแลแม่ก็บอกมาดูแลสิครับ

เราจะได้ดูแลลูกน้องทั้งสามคนได้เต็มที่
ก็บอกตลอดแต่เขาไม่คุยกับเรา

ค่ารักษาพยาบาลลูกไอ้นู่นไอ้นี่บอกมาเลยค่ะมาค่ะ

มาดูความคิดเห็นของคุณพ่อกันหน่อยนะคะ
คุณพ่อก็คือนายมาเชลบอกแบบนี้บอกว่า
ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมา
ตัวเองก็พยายามติดต่อพยายามคุยตลอดนะกับนางสาวรัติการก็คือคนที่เป็นแม่เนี่ยแต่นางสาวรัติการพยายามที่จะบ่ายเบี่ยงนางสาวรัติการกำลังเล่นเกมโดยเอาชีวิตของลูกทั้งสี่
มาเป็นเครื่องต่อรองเพื่อที่จะรับเงินอย่างเดียว
มาถึงตอนนี้ไม่ได้อยากต่อสู้อะไร
กับนางสาวรัติการแต่อยากต่อสู้เพื่อเด็ก
เพื่อลูกของเขาเพราะว่าเป็นห่วง

จากเห็นว่าสภาพของนางสาวรัติการ
ตอนนี้คือไม่มีศักยภาพมากพอ
ที่จะสามารถเลี้ยงดูลูกที่เหลืออีกสองคนได้
วันนี้นะคะครอบครัวก็จะนำศพของน้องดานี่
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดจันทวงสารามหรือว่าวัดกลาง
แล้วก็จะเริ่มพิธีสวดพระอภิษฐรรมในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา

โดยมีการสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลาสามวัน
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพในวันเสาร์ที่ สิบหก มิถุนายนนี้ค่ะ